คุณกำลังฟัง Extra Time Podcast เพราะเรื่องราวของโลกฟุตบอลไม่ได้จบภายใน เก้าสิบ นาที
สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Extra Time Podcast นะครับ อี พี นี้เลขสวยเลข
ยังอยู่กับผมเหมือนเดิมตะครับผม ครับ อี พี ยี่สิบนะถ้าดูจากปกพี่บอย ก็เป็นนักเตะที่ ผมรัก นะ สวัสดีครับบอยครับ อืม อืม
รักจริงเหรอ รัก เคย คนเคยรักคนเคยรัก นะฮะ ก็ไมเคิลโอเว่นนะครับ เคยรักปะ ผม
แต่ว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลจำนวนมากเขาจะเรียกว่าตำนานสโต๊กซิตี้นะ
ทำไมอะทำไมถึงพูดอย่างนั้น เหรอไม่รู้ผมได้ยินมา บ่อยนะเออคือจริงๆอะ มันไม่ใช่แค่คนไทยที่เรียกนะ
ว่าแบบโอเว่นเป็นตำนานสต๊อกซิตี้จริงจริงฝรั่ง
เขาก็แซวเว้ยอืมเออก็มีให้เห็นอยู่แบบพวกตาม
อะไรอย่างเงี้ยครับผมอืมนั่นแหละครับ จริงจริงก็ต้องบอกว่า
ก็ก็ตั้งใจแหละว่าจะจะเป็นโซชา อืมแต่ว่า อืม มีบังเอิญ
เพราะใช่คือระหว่างที่มันดำเนินมาถึง episode ที่ยี่สิบเนี่ย
เราก็ รับรู้กันล่วงหน้าแล้วว่าโซชาถูกไล่ออกไป แล้ว อ่า เรียบร้อย
เพราะฉะนั้นแล้วเราก็มี เขาเรียกอะไรอะ เอ่อ สำรองก็คือ
โอเว่นแล้วกัน อ่านี่เป็นนี่เป็นซุปเปอร์ซับของซุปเปอร์ซับอีกที
ใช่ใช่ใช่ใช่ใช่ใช่ใช่ใช่ถูกถูกถูกถูก นั่นแหละฮะนะฮะ
ก็เลยเป็นพี่ไมเคิลโอเว่นของเรานี่เอง ใช่ นะครับ ไมเคิลโอเว่นเนี่ยครับถือว่าเป็นนักเตะที่
โด่งดังมากในช่วง ปลายปี หนึ่งพัน ยุคเก้าสิบนะครับ อ่าอ่า
ก็ถ้าถ้าแบบให้ specific ลงไปก็คือปี เก้าเจ็ดเก้าแปด ฤดูกาล เก้าเจ็ดเก้าแปด เนี่ย อืม
เป็นฤดูกาลที่ไมเคิลโอเว่นถือว่า มีสถานะเป็นตัวจริงของลิเวอร์พูลเรียบร้อย แล้วอ่า อ่า
กองหน้าแทบจะเรียกว่าตัวหลักแล้วเนาะ เพราะเขาเหมือนเป็นตัวที่มาแทน
ร็อบบี้ฟาวเลอร์เนอะ อืม อืม ถ้าจำไม่ผิดเก้าเจ็ดเก้าแปดใส่เบอร์สิบแล้วมั้ง
เหมือนจะ นะ ยังสิบแปดอยู่ใช่ไหม เออ เอ้ ยน่าจะสิบแปดป่ะ น่าจะสิบแปด
แต่ช่วงช่วงที่พีคสุดอะเขาช่วงที่พีคแล้วอะคือสิบแปดอยู่
บัลลงดอร์จริงๆเขามีได้บัลลงดอร์เนอะ อืมนั่นแหละ อ่าอ่าอ่าใช่
ก็ปีนั้นเป็นปีที่โอเว่นทำผลงานได้ดีมากมากก็คือลงสนามไปสามสิบหกนัด อืม
ยิงไปสิบแปดประตูกับอีกสิบสองแอสซิสต์ กับนักเตะที่อายุแค่สิบแปดปี เท่านั้น อืมอ่า
นี่ถือว่าแบบสุดยอดมาก แล้วก็หนึ่งในประตูที่ถือว่ายอดเยี่ยมที่สุดของโอ
เกมนั้นเนี่ยผมยังจำได้นะ
การจะดูฟุตบอลสดเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมาก
ดึกด้วย ใช่นั่นแหละครับก็ได้ดู คู่นี้ในรูปแบบของเทป
ลูกที่ที่ทำให้โอเว่นโด่งดังก็คือการ เอ่อ วิ่งแซงแกรี่พาลิสเตอร์ อ่า
เกมนั้นก็จบด้วยประตูเอ่อจบด้วยเอ่อเสมอหนึ่งหนึ่ง อืม หนึ่งหนึ่งอ่า เสมอกัน
ซึ่งผมก็ยังจำได้แล้วก็มันก็มีเกร็ดนิดนึงก็คือ
เพราะว่าทางเซอร์เล็กเห็นแล้วว่า ไม่รอดแล้วแล้ว ไม่รอดแล้ว
มีชื่อเสียงด้านความเร็ว
ทุกอย่างก็เป็นไปตามที่ทุกคนทราบครับ

แล้วก็แจ้งเกิดจากลูกยิงที่ลากมาจากครึ่งสนาม

ใช่แล้วก็ยิงผ่านมือคาลอสโรอาซึ่งเป็นผู้รักษาประตูทีมชาติอาร์เจนตินาในเวลานั้น อืม
แต่ก็อย่างที่ทุกคนก็คงจะรู้กันดีก็คือทีมชาติอังกฤษก็ไม่ประสบความสำเร็จในฟุตบอลโลกปี หนึ่งพันเก้าร้อย

เดี๋ยวนะอันนี้หาวเหรอ หาว
หาวถึงขั้นแบบไม่อยากฟังเรื่องเขา อ๋อ นะฮะ
ลูกยิงประตูทีมชาติอาเจนติน่าเนี่ย
ถือว่าเป็นลูกยิงที่เปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล

คือทำให้ทุกคนมองครับเป็นสปอตไลท์เลย

แต่ว่า ลูกยิงอาเจริน่ามันมันสุดยอดนะ
คือมันลากมาจากครึ่งสนามแล้วยิงเข้าอะ
โดยที่กองหลังอาเจน่าไม่มีใครที่เอาโอเว่นอยู่อะ
มันเลยทำให้ลูกนี้เป็นถือว่าเป็นลูกที่เปลี่ยนแปลงชีวิตเขาไปตลอดกาลเลยก็ว่าได้ครับ
แล้วทั้งที่อายุเขาก็สิบแปดปีไงทำให้แบบทุกอย่างมันก็เลยถูกมอง

ไม่ได้ดูเสียดายหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวต้องไป หา
อายุสิบเก้าอายุสิบเก้าเพิ่งได้ลงทีมเจอสเปอร์เมื่อคืน

ก็ เวลาที่โอเว่นติดทีมชาติในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ครับเขาก็บอกว่า

สิ่งสำคัญเลยก็คือต้องห้ามกลัวใคร

ก็คือว่า จะต้องพร้อมเผชิญหน้าครับ

เขาก็ต้องสู้ให้ได้ อืมนะครับ
ถึงว่าเจิมไปทั่วเลย

แต่ทีมชาติไทยยังอยู่เส้นทางในซูซูกิครับที่ดีนะ

แล้วก็นอกเหนือจากเรื่องของการไม่กลัวใครแล้วก็จะต้องมีความเชื่อมั่น
ว่าจะต้องทำประตูให้ได้ นะครับ อืม

เขาน่าจะเป็นนักเตะอังกฤษคนล่าสุดที่คว้าบัลลงดอร์
ทีมชาติอังกฤษ อืม ว่ะ ใช่
น่าจะประมาณช่วงปีเก้าแปดป่ะ
คนอังกฤษได้เยอะไหมพี่บอย

คือจริงๆอย่างอย่างยุคปลายเก้าสิบอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นโรนัลโด เราเป็นซีดานอะไรอย่างเงี้ย อืม
แต่ว่ามันมีด้านดีมันก็ต้องมีด้านเสียพี่ตะ

แล้วก็ ถูกคาดหวังสูง

แล้วก็มีปัญหาก็คือด้วยความที่เขาอายุน้อยแล้วถูกลงสนามต่อเนื่องอย่างนี้มันไม่ใช่เรื่องดี

คือนักเตะดาวรุ่งมันก็มีแบบ จุดที่ดีมากๆคือเรื่องของพละกำลังโน่นนี่นั่นใช่ไหมครับ

แต่ว่า มันก็ไม่สามารถที่จะตะบี้ตะบันส่งลงสนามทุกเกมทุกวินาที

เขาได้เขียนเรื่องของการบาดเจ็บตัวเองเอาไว้พี่ตะ
เอ่อเขาก็เล่าตรงไปตรงมาครับอันนี้จริงๆในในหนังสือเล่มเนี้ยมีจุดที่ตรงไปตรงมาเยอะมาก

เขาก็บอกว่าจริงๆอะ ทีม ผมเรียกรวมๆเป็นทีมแพทย์เนาะ ทีมแพทย์เนี่ย ดูแลนักเตะ ร่างกายนักเตะได้ไม่ดีเท่าไหร่ อืม

คือสมัยนี้ถ้านักเตะมีอาการบาดเจ็บที่ อยู่ในระดับที่ต้องผ่าตัด

ก็จะส่งไปผ่าตัดแล้วก็รอการฟื้นฟูกลับมาใช่ไหม
แต่ว่าไม่ได้มีการผ่าตัด

ให้ร่างกายมันฟื้นฟูจริงๆอย่างเงี้ยครับ สุดท้ายแล้ว อืม อ๋อโอเค เลี้ยงไข้เหมือน อารมณ์อย่างนั้นปล่อยไปก่อน เออแต่มันไม่ใช่เลี้ยงไข้เลี้ยงไข้มันคือไม่ดีเนาะแต่หมายถึงว่ามันคือปล่อยให้มันเกิดขึ้นไปก่อน เอออารมณ์ อารมณ์

ที่ยังไม่สูงเท่าสมัยนี้นะฮะ
แล้วก็อาจจะมองว่าแบบ

เหมือนเหมือนเราขับรถอะขับรถเฉียวหน่อยนึง

เออ เดี๋ยวให้มันเยอะกว่านี้ก่อน
เออเออไม่แน่ไม่แน่นะฮะทำให้เมื่อโอเว่นไม่ได้รับการดูแล
ถูกต้องเนาะ ทำให้อาการบาดเจ็บเขาก็ค่อยๆเจ็บหนักขึ้นหนัก อืม
ขึ้น ซึ่งมันมาส่งผลในช่วง หลังอายุประมาณยี่สิบห้าครับ อืมอืม
โดยเฉพาะก็คือช่วงที่อยู่นิวคาสเซิลนั่นแหละ อืมนะครับ ก็ตามที่เล่าครับอ่า
ก็คือสุดท้ายโอเว่นก็มีการบาดเจ็บมากขึ้นและจุดที่หนักที่สุดก็คือบริเวณ
อืม นักฟุตบอลเนี่ยมีจุดที่ต้องระวังมากมาก
คือแฮมสตริง กับข้อเท้า จริงๆนักบาสก็ก็ใกล้เคียงกัน อืมอืม
ก็ต้องระวัง hamstring กับกับข้อเท้าเนี่ยสำคัญมากๆอืม คือ
อย่างที่เรารู้กันดีอะครับคือถ้าเป็นวัยรุ่นใช่ไหมครับ
การฟื้นฟูร่างกายมันดีอยู่แล้ว ใช่ อ่าอ่า ง่ายหน่อย
แต่พออายุมากขึ้นนะครับมันก็ลำบาก แล้วด้วยจุดขายของ
เว่นอะมันคือเรื่องความเร็ว เมื่อความเร็วมันตกลง ความเร็ว
แม้ว่าจะมี vision ที่ดีโน่นนี่นั่นหรือว่าแบบมีมุมมองทัศนการเล่นที่สูงส่ง
แต่มันก็ ยากใช้คำ ว่ายากนะครับไม่รอด อืม อืม
ทำให้สุดท้ายแล้วเนี่ยโอเว่นก็ ค่อยๆดีคลายความสามารถตัวเองลงไป
นะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่เขาเล่าในหนังสือ
เหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้ว่าเขามีพูดอะไรที่แบบตรงไปตรงมาเยอะ
เขาก็บอกว่าจริงเขาก็พบเห็นนักฟุตบอลจำนวนมาก
ที่เกลียดฟุตบอล
เพราะว่าด้วยด้วยผลงานที่มันตกลงครับ

โอเว่นเขาก็บอกว่าจริงเขาเป็นคนที่ไม่ได้เกลียดฟุตบอลนะ

เพียงแต่ว่าความสนุกสนานมันไม่เหมือนเดิม
เพราะว่าในช่วงต้นอาชีพเนี่ยมันสนุก
เพราะว่ามันคือจุดที่เขาอยู่สูงมากครับ
แต่พอช่วงครึ่งหลังของการเป็นนักเตะอาชีพ
มันกลายเป็น อืม ตกลงแบบ ฮวบฮาบเลย
คือถึงแม้ว่าจะมีหนึ่งโทฟี่แชมป์พรีเมอร์ลีกกับแมนยูก็ตาม
แต่โอเว่นอยู่ในฐานะอะไรอะครับ

กับลิเวอร์พูลไงแต่ได้กับแมนยูนะ
ใช่ช่วงมาได้ตอนกับแมนยู ใช่ ซึ่งอาจจะเป็นจุด
ที่ทำให้แฟนลิเวอร์พูลก็ไม่ใช่ไม่ใช่อาจจะละมันใช่เลยแหละ มันใช่เลยแหละ คือมันก็มีหลายคนนะอันนี้นอกเรื่อง คือ ผมก็พอมีคนรู้จักที่เขาเป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลแล้วเขาก็มีลูกอืมมันใช่เลยแหละ อืม
เขาก็ตั้งชื่อลูกว่า ถูกต้องนะครับ โอเว่น บ้าบอ
ทุกวันนี้ไม่รู้เป็นยังไงบ้างไม่ได้แคชอัพละ เออว่ะ
มีมีเยอะมีเยอะจริงต้องบอกว่ามีเยอะ มีเยอะมากที่แบบตั้งชื่อลูกโอเว่นอะ
เหมือนสมมุติพี่อย่างเงี้ยตอนสมัยสมัยที่ที่ลุ้นแชมป์ ที่ตอนโซเลสอะ
ถ้าเกิดอยู่วันนั้นพี่ชอบนักเตะที่ชื่อว่าราฮิมสเตอริง

ตั้งชื่อลูก ศักดิ์ หรืออะไรอย่างเงี้ย นี่งานหยาบเลยนะ
ว่าแบบ สเตอร์ลิงแล้ว วันหนึ่งมันมาเป็น ไอ้ตัวเนี้ย เออโอ้โหคงเจ็บปวดน่าดู เอออืม เออ
นั่นแหละฮะ ก็ไม่รู้เป็นยังไงเหมือนกัน อืม นั่นแหละครับก็โอเว่น อืม
ก็มีช่วงที่ยากลำบากในช่วงครึ่งหลังของอาชีพการค้าแข้ง
จนช่วงที่แย่ที่สุดก็คือช่วงที่หมดสัญญากับนิวคาสเซิลแล้ว
ไม่มีทีมไหนยื่นข้อเสนอกับโอเว่นอย่างเป็นจริงเป็นจัง อืม
สามารถเล่นฟุตบอลระดับพรีเมียร์ลีกได้อะไรอย่างเงี้ย คือจริงๆลองลองสามารถ
เออซึ่งแบบมันก็มันก็เป็นมืออาชีพทำนั่นแหละครับแต่ก็
มันก็ อืมพี่ต้าอาจจะตลกแต่ผมอาจจะเศร้าใจนิดนึงไง เออ ตลกอะ อืม
ด้วยเบอร์เจ็ดด้วยนะ เออ อืม ใจคอ ใจคอ แต่ อันนี้ผมว่ามันก็เป็นเรื่องตลกนิดนึง
มีแค่แบบ อันโตนิโอวาเลนเซียที่เคยดีตอนเบอร์ยี่สิบห้าแล้วไปใส่เบอร์เจ็ดอะ
ขนาดแบบตัวที่หลายคนคาดหวังไว้สูงอย่าง เอ่อ
ที่ผมว่าพอแบบกล้อมแกล้มอยู่อะ อืม คือไม่แย่ เกือบจะดี เกือบจะดี
คือไม่คืออยู่ในระดับเกณฑ์ที่แบบโอเคเป็นเบอร์เจ็ดที่รับได้
ไม่ไม่แย่ไม่แย่เหมือนเหมือนก่อนนั้นเนี่ยเหมือนเดปายอะไรเงี้ยอืม นะครับ
อันนี้ก็เป็น เรื่องเล่านอกสนาม อะมาต่อกันที่เรื่องของเราต่อครับ อืม
แต่จริงจริงผมว่าจุดจุดที่ทำให้โอเว่นมาอยู่กับแมนยูจริงจริงอะ
มัน มันต้องย้อนกลับไปในตอนที่ ปี สองพัน ฤดูกาล สองพันสาม ถึง สองพันสี่
ก่อน เพราะว่าเป็นเป็นฤดูกาลที่โอเว่นกำลังจะหมดสัญญากับ อืม
ลิเวอร์พูล เออ แล้วโอเว่นมีความ รู้สึกว่าเขาไม่มั่นใจในทีมแล้ว อืม
เพราะว่าเขาอยู่กับทีมมานานมากแล้วอะ จากแบบปีเก้าแปดใช่ไหม อืม
จนถึงสองพันสี่อะมันก็หลายปีแล้วนะ อืม
แล้วลิเวอร์พูลยังไม่มีท่าทีที่จะประสบความสำเร็จเลย อ่า
แต่เขาแบกทีมอยู่ เขาแบกทีมอยู่ตอนนั้นยังไม่ใช่เจอหลาดมาแบกด้วยนะ
ใช่ มันเป็นโอเว่นคู่เฮสกี อืมยังเป็นแบบโอเว่นนี่แหละ เออ
แล้วก็เป็นคู่ทีมชาติอังกฤษด้วยคู่เนี้ย ตอนนั้นครับ อืมใช่ใช่
ยักษ์ใหญ่ของพรีเมียร์ลีกเนี่ยมันมีการแย่งแชมป์กันสองทีม
ระหว่างแมนยูเนเต็ดกับอาเซนอน แล้วก็มีเชลซีขึ้นมาตอนหลังก็คือ
ยุคที่เสี่ยหมีโรมันอับราโมวิชเข้ามาเทคโอเวอร์ อ่า
คราวนั้นครับคือคนที่คือถ้าคิดแทนโอเว่นอะ
เขาก็คงรู้สึกแบบ อินซิเคียวอะ คือเฮ้ย อืม
ยุคแย่สุด แย่สุด แย่สุด แล้วสัญญาก็เลยหนึ่งปีเนี่ย
ทำให้เป็นการก็ต้องบอกว่าโอเว่นก็คงเป็นการบีบสโมสรลิเวอร์พูลด้วยแหละว่าแบบ อืม
ถ้าคุณยังจะเอาเงินที่ได้จากตัวผมเนี่ย คุณต้องรีบขายผม
ค่าตัวตอนนั้นก็ประมาณแปดล้านปอนด์ เออ อืมก็ถือว่า สูงอยู่
จริงเหรอ สูงจริงเหรอ ผมว่าต่ำมากเลยนะ
ก็หมดตั้งนักเตะระดับโอเว่นตั้ง แปดล้านเนี่ย เออ อ๋อหมายถึงถ้าตอนนู้นน่ะต่ำ
แต่ตอนเนี้ยโอเค อ๋อ โอเค เก็ตละ เก็ตละเก็ตละเก็ตละอ๋อโอเคโอเคเออ ใช่ใช่ ใช่ บอกแล้วผมรักเขา
จริงจริงอะครับ ถ้ายังจำกันได้เนาะ ฤดูกาลนั้นจะเป็นฤดูกาลที่เอลราฟา อืม
คือราฟาเอลเบนิเตสจะมาคุมทีม เพิ่งกลับไม่ไม่ใช่เพิ่งเพิ่งมารับ
เพิ่งมาก็คือ ข้ามมาจากสเปนเลยมาอังกฤษ
แต่อันเนี้ยก็ถ้าให้มองมุมกลับอันนี้แบบแฟร์ๆเนาะ มองในมุมโอเว่นอะอืม
เฮ้ยลาลิก้ากับพรีเมอร์ลีกมันไม่เหมือนกันนะ

ใช่ใช่ยังมั่นใจอะไรไม่ได้นั่นแหละครับทำให้โอเว่นก็เลยมั่นใจตัวเองว่า
อย่างไรก็ตามครับในการให้สัมภาษณ์กับนิตยสาร โฟร์ โฟร์ ทู ครับ
เว่นบอกว่าตอนที่เขากำลังจะต้องเดินทางไปสเปนเนี่ย
สิ่งที่เขาเสียก็คือน้ำตาครับผม
ทุกดอกเลย นั่นแหละครับเพราะว่าเขารู้สึกว่าทุกอย่างมันกำลังจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ซึ่งพี่ต้าคิดคิดในใจเออสิวะ มันไม่ อืม อืม อืม
เหมือนสิย้ายออกจากทีมแล้วอะ อืม เออนั่นแหละครับ ตอนนั้น

กลับมาที่เรื่องราวของเรากันต่อครับ
ก็คือคาราเกอร์ครับตามที่พี่ตะบอกว่าอาจจะ
เพราะว่ามึงนี่แหละก็เลยขอย้ายหรือเปล่า เพราะว่า

ยืนพื้น มันเออมันคือ
แล้วโรนันโดอะที่แบบเขาก็แบบเป็นซุปเปอร์สตาร์อยู่แล้ว
แล้วก็ในฟุตบอลโลก สองพันสอง ที่ญี่ปุ่นกับ เกาหลีใต้

อืม นะครับ ก็มันมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยค่อนข้างเยอะเกี่ยวกับ การกลับมาที่นิวคาสเซิล
อืม อืมเดี๋ยวเราจะค่อยๆเล่านะครับ ผมขอเล่างี้ก่อนว่า
ตอนที่โอเว่นกลับมาที่นิวคาสเซิลเนี่ย โอเว่น มีอาการบาดเจ็บเดิม
แล้วแต่ว่ามันหนักหนาขึ้นก็คืออาการบาดเจ็บแฮมสตริงที่เราเล่าให้ฟัง
อ๋อ อืม คราวเนี้ยมันมันเริ่มมันเริ่มมา มากระทบ อาชีพการค้าแข้งในช่วงที่อยู่กับนิวคาสเซิลนี่แหละ
อืม มีการบันทึกนะครับว่า อาการบาดเจ็บที่แฮมสตริงอย่างเดียวของโอเว่นเนี่ย อืม
พลาดการลงสนามกับนิวคาสเซิลสามร้อยแปดวัน หนึ่งปีเรามีสามร้อยหกสิบห้าวัน ถึงสามร้อยหกสิบหกวันซึ่ง
โอเว่นกินไปแล้วสามร้อยแปดด้วยการบาดเจ็บที่แฮมสตริง หายประมาณหกสิบกว่าวันก็ช่วงบอลพัก
เหลือเหลือแค่หกสิบกว่าวัน เออซึ่งแบบหกสิบกว่าวันเนี่ยมันก็เท่ากับ เหมือนกับแค่เอ่ออืม สอง
พักปิดฤดูกาลอะ เออ อืม ว่านั่นแหละคือสมมุติว่าเจ็บเจ็บสิบเหลืออีก เออ
อีกสองเดือนนี้คือพักฤดูกาลพอดี ไม่ได้เล่นคือคืออันนี้ไม่ได้หมายความว่าเขาพักทั้งหนึ่งปี
แต่หมายถึงว่าอาการบาดเจ็บเนี่ย รวมกันแค่จุดเดียวเนี่ย เจ็บสามร้อยหกวัน
ยังไม่นับอาการบาดเจ็บอื่นเล็กๆย่อยๆที่แบบเขาก็เจ็บ คิวเล็กๆน้อย
เอาเมื่อกี้ขอพูดเมื่อกี้ผมพูดผิดเป็นสามร้อยแปดวันนะฮะสามร้อยแปดวัน อื อืม
มันยังมีแบบอย่างพี่ตาบอกอาจจะเป็นตะคริวอาจจะเจ็บ หัวเข่ากล้ามเนื้อ
ก็นั่นแหละครับทำให้ด้วยความที่เขาไม่ได้ลงสนามอย่างต่อเนื่อง

อันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องของมุมมองครับว่าแบบ
มันไม่แปลกที่เขาจะรู้สึกอย่างนั้นหมายถึงหมายถึงกองเชียร์ แฟนบอล
ไม่ใช่ทีมใหญ่ อ่า แต่ไม่ใช่ทีมเล็กด้วย
พอกลับมาเรา กองเชียร์ก็จะรู้สึกว่าเนี่ยไปเล่นที่นั่นมามันเห็นว่าเราไม่มีค่าใดๆกันนะ
มันก็ไม่แปลกที่เขาจะโดนโจมตี
แบบนั้น แล้วจริงเขาก็ถูกจริงตอนที่กลับมาจากเรอัลมาดริดเขาก็
เขาก็ยิงประตูเยอะพอสมควรนะ ทำให้แบบแฟนบอลก็มีความคาดหวังพอสมควร อืมอืมอืม
พอพอแบบโอเว่นเจ็บเยอะ แล้ว พอกลับมาลงสนามเนี่ย อืม
บางทีก็รู้สึกเหมือนเป็นความรู้สึกอาจจะเป็นความรู้สึกของแฟนบอลด้วยแบบ
มันไม่เต็มที่อะไรอย่างเงี้ย เออหลายหลายอย่างครับ ใช่ใช่ใช่แหยงหรือเปล่า
นั่นจึงทำให้โอเว่นก็เลยละเลงความรู้สึกของตัวเองที่มีต่อแฟนบอลนิวคาสเซิลอย่างเต็มที่ในหนังสือ
ของเขา นะครับเดี๋ยว เอ่อจะเล่าให้ฟังอีกทีว่าเขาละเลงว่ายังไง อืม อืม
อันนี้เขาแบบอืม ก็เป็นเป็นดราม่าจริงจริงนะครับ แล้วก็มันก็มีข่าวอีกนิดนึงก็คือ
ในช่วงท้ายฤดูกาลของนิวคาสเซิลที่เขาอยู่กับ เอ่อที่โอเว่นอยู่กับนิวคาสเซิลในปีสุดท้ายเนี่ย
ที่สัญญามันกำลังจะหมดเนี่ยมันมีข่าวว่าโอเว่นปฏิเสธที่จะลงสนาม
ซึ่งสุดท้ายก็ตกชั้นนั่นแหละ อืมแล้วคนที่เปิดเผยเรื่องเนี้ยจริงๆอะ อืม

เชียเลอร์เป็นผู้จัดการทีมชั่วคราว
ของนิวคาสเซิลตอนที่คุมทีมหนีตกชั้นรอบแรกอะ
อันนั้นน่ะ คือ
เขาก็เคยเป็น partner กันในแดนหน้าเนอะ
คือโอเว่นก็แบบเป็นคู่หูเก่ากับเชลเลอร์

แล้วแบบเหมือน เชลเลอร์บอกในทวิตเตอร์
ที่เขาปะทะคารมกับโอเว่นจากเรื่องหนังสือเนี่ย

เขาก็ทะเลาะกัน ใน Twitter
ซึ่งแบบ เชลเลอร์ก็เป็นคนเปิดประเด็นว่าจริงจริงอะ
โอเว่นเป็นคนปฏิเสธที่ลงสนามกับนิวคาสเซิลด้วยซ้ำ อืม
แต่ว่าทางโอเว่นก็จริงเขาก็โต้กลับ

เขาไม่พร้อมที่จะลงสนามจริงๆเว้ย

เป็นความจริงของทั้งสองด้านแล้วกันผมว่านะ

เขาก็คงมีอาการบาดเจ็บไม่พร้อม

แต่ทางนิวคาสเซิลและเชียร์เลอร์ก็มองตรงกันว่าแบบ
เฮ้ยแต่คุณเป็นคุณต้องเล่นได้หรือเปล่า
เพราะว่าคุณเป็นนักเตะที่ค่าตัวแพงที่สุด

ต้องเป็นคีย์แมนคนสำคัญในเวลานี้หรือเปล่า

สุดท้ายก็นั่นแหละครับแยกย้ายกันไปครับ
นิวคัสเซิลตกชั้นโอเว่นไม่มีสังกัด

โอเว่น ผมก็ไม่คือไม่มีข้อมูลมากพอที่จะบอกว่า
โอเว่นคิด เยอะคิดน้อยแค่ไหนในการย้ายทีมครั้งนี้นะฮะ แต่ อืม
สุดท้ายแล้วที่จะได้ อืม สุดท้าย ใช่ใช่

ทำมันก็เป็นเรียกว่าเป็นสัญญากับซาตานได้ไหม
คือคุณอยากได้พรีเมียร์ลีกใช่ไหมแต่คุณจะได้รับการเกลียดชังจาก
แฟนบอลลิเวอร์พูลแล้วก็นักเตะอย่างสตีเฟนเจอราร์ดที่กัดไปแล้วในห้องส่งรอบนึง
ตอนที่แบบเอ่อแอสตันวิลล่าเจอกับลิเวอร์พูล
เออ นะ เป็นสัญญาซาตานประเภทหนึ่ง มันจริง ๆอืมอืม
เว่นเคยบอกครับว่าในตอนที่ เขากำลังจะย้ายออกจากเรอัลมาดริดเนี่ย
อืม เขาบอกว่าจริงๆเขาอยากกลับลิเวอร์พูลมาก อืมหรือจริงๆถ้าให้พูดให้ชัด อืม
ก็คือทุกครั้งที่โอเว่นย้ายทีมเนี่ย กลับมาซื้อเขา อยากให้ลิเวอร์พูล
แต่ว่ามันไม่เคยเกิดขึ้น แต่มันไม่เคยเกิดขึ้นเพราะอะไรอะ อืม
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังก็คือว่า ตอนที่โอเว่นอยากจะกลับลิเวอร์พูลรอบแรกก็คือตอนที่อยู่เรอัลมาดริด
อืม ทางเรอัลมาดริดเขาตั้ง ค่าตัวเอาไว้ค่อนข้างแพงประมาณหนึ่ง อืม
แล้วก็ประจวบเหมาะกับนิวคาสเซิลที่มีความต้องการที่อยากได้คู่หูทีมชาติอังกฤษระหว่างเชียเรอร์ โอเว่นแล้วก็เพื่อมา boost บรรยากาศของนิวคาสเซิลให้กลับมาลุ้น อืม อ่า
ไม่ใช่หนึ่งลุ้นแชมป์หรอกอย่างน้อยก็แบบฟุตบอลยุโรปเนี่ย เขาก็เลยขอซื้อโอเว่นในราคาค่าตัว สิบหกจุดแปด ล้านปอนด์ก็ประมาณสิบเจ็ดล้านก็ได้ อืม อ่า
เท่าตัวหนึ่ง จากตอนที่ขายไป เออ ใช่ เท่าตัวเศษ ทางเรอัลมาดริดก็เลยโอเคขาย อืม
เพราะว่าทางโอเว่นตอนนั้นเขาก็ประมาณว่า เขาจะไม่ได้เป็นเขาไม่ได้รับการการันตีเป็นสิบเอ็ดตัวจริงอยู่แล้ว อืม
และถ้า ในเรอัลมาดริดเขาไม่ได้เป็นตัวจริงในทีมชาติเขาก็มีโอกาส หลุด มีโอกาสสูงที่จะหลุด
ใช่เขาก็เลย โอเคงั้น ไป นิวคาสเซิลก็ได้ อืม ทางด้านลิเวอร์พูลครับเขาก็มองว่าดีลเนี่ยไม่คุ้ม อืม
มันไม่คุ้มแน่แน่คือเพิ่งขายไปแปดล้านให้ซื้ออีกสิบเจ็ดล้าน เออสิบเจ็ดนะ
มันเป็นไปไม่ได้ที่ลิเวอร์พูลจะยอม ควักเงิน ให้กับเด็กที่เป็นที่ที่อยากจะย้ายจากทีม
แม้ว่าจะเป็นเด็กปั้นของตัวเองยังไงก็ตามแต่ แต่มันเท่าตัวหนึ่งอะอืมอืมอืม
มันไม่คุ้มแน่แน่อย่างเงี้ยแต่ว่าในช่วงท้ายจริงจริงอะก็มีข่าวจริงจริงว่า
เพียงแต่ว่ามัน mismatch มันไม่ match กับค่าตัวที่ อ่า ที่เขาตั้งไว้อยากได้
ที่คือมันไม่เท่ากับที่นิวคาสเซิลเสนอมาด้วยซ้ำ สิบหกจุดแปด ล้านปอนด์
ทำให้ โอเว่นก็ไม่ได้กลับไปที่ลิเวอร์พูล อืม คราวนี้พอลิเวอร์พูล พลาด อืม
ใช้คำว่าลิเวอร์พูลพลาดเหรอไม่ได้สิต้องบอกโอเว่นพลาดที่จะได้กลับลิเวอร์พูล เออ
เขาก็รอโอกาสครั้งใหม่ก็คือตอนหมดสัญญากับนิวคาสเซิล แต่ว่าฤดูกาลนั้น อืม
ลิเวอร์พูลมีกองหน้าที่ชื่อว่าเฟร์นันโดตอเรส อ่า อืมเอามาทำไมล่ะ
ยังมีเดิร์กไคอีกนะ เออมันไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเอา อืม
เว่นมาเลย นั่นแหละครับก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้โอเว่นยอม อืม
แต่ว่าเป็นทีมเดียวที่โปรไฟล์สูงที่สุดที่ยื่นข้อเสนอมาให้โอเว่น
อ่า จริงจริงมีอีกทีมหนึ่งก็คือเอเวอร์ตัน แต่เอเวอร์ตันก็ แหม อืม
ก็ไม่หรอกเป็นพี่ สองทีมเนี่ยเกลียดกูเท่ากัน ไปทีมรวยกว่าไม่ดีกว่าหรือ เออว่ะ
เออใช่ใช่แถมเอเวอร์ตันไม่ได้ลุ้นแชมป์ด้วย
คือเอองั้นไปแมนยูดีกว่า คือจริงๆมันมันไม่ได้มีแค่
มาณนั้นมาด้วย ทีมเล็กเลยอะไรอย่างเงี้ยอืม ทีมเล็ก
ก็เลยแบบ มันก็เลยเป็นเป็นจุดที่โอเว่นคงไม่ต้องคิดอะไรมาก

ครับ อันนี้จะมาขยายความอีกนิดนึงว่า

ความรู้สึกของตัวเองในหนังสือของเขา

เออ แน่นอนครับแฟนบอลนิวคาสเซิลรับไม่ได้ครับมันก็เลย มีปัญหากันอย่างที่ที่ที่ที่เล่าไปครับ นั่นแหละ เปิดมา อย่างนี้
ใช่เขาก็เลยโมโหครับโมโห คือคือ ประโยคเนี้ยมันเหมือนถูก ถูกนำไปโปรโมทในในเอ่อ หนังสือพิมพ์เนาะอืม อืม
เพื่อที่จะโปรโมทหนังสือซึ่งไอ้ท่อนเนี้ยมันก็เป็นหนึ่งในท่อนโปรโมท เออนะครับ อืม

ใช่แล้วสุดท้ายก็ เหมือนก็มีข่าวอีกว่าใช่ไหมที่เรา เราเมื่อกี้ก็คือไม่ไม่ยอมลงสนามตอน ช่วยทีมหนีตกชั้นอีก อะไรเงี้ยอืม อ่ามัน อืม
เอาจริงนะ อยากพูดคำที่ออนแอร์ไม่ได้อะจริงๆความรู้สึกคืออันนั้นจริง
คือแบบเฮ้ยอะไรของมึงเนี่ย

คือเอาจริงเราเรารู้สึกเรารู้สึกว่ามันแบบ
นอกจากพออินแล้วก็ไม่ควรมีใครทำสิ่งนี้
แต่พออินก็ ก็หารกล้านิดนึงนะหารกล้าเหมือนกัน อืม อืม แล้วรู้สึกว่ามันเป็นเรื่อง
มันเป็นเรื่องมากกว่าแค่ มันเป็นมากกว่าแค่ทีมฟุตบอลน่ะ เนาะ อืม
มันคือการแบบ โหกระโดดข้าม ข้ามกำแพงความรู้สึกของ ของของตัว อืม

แต่แบบการการทำอย่างนั้นมันก็ มันเจ็บปวดอะ

มันทำร้ายจิตใจตัวเองแล้วรวมถึงกองเชียร์

คือมันคือตำนานของอีกทีมหนึ่งได้
กูเอามาย่ำยีได้อะ

จริงๆเขาเหมือนที่ผมเล่าไปตอนต้นก็คือว่า

แต่ว่ารอบสุดท้ายเนี่ย

เพราะว่าเขามีกองหน้าที่ดีแล้วอะไรอย่างนี้

แต่จริงๆถ้าถ้าเป็นโลกโลกคู่ขนาน
แบบเฮ้ยพี่มีประสบการณ์มาก่อนแล้วน้องอย่าย้ายเลย
แต่ก็ถ้าเกิดพูดมุมนั้นนะ

คือถ้าให้สรุปชีวิตเขาแบบ

เขาไม่ได้เป็นที่รักของทีมไหนสักทีมหนึ่งเลยนะ
จริง มันเจ็บปวดตรงนี้เออ

เพื่อบีบ สโมสรขายด้วย อืม
เป็นการย้ายที่ผิดพลาด
แล้วก็เจ็บทั้งปี

ไม่ได้ช่วยให้ทีมรอดตกชั้นด้วย

อยู่นิวคาสเซิลก็แบบไม่ไม่ได้คุ้มค่าตัวด้วยเนาะคือ ก็ อืมอืม

ถ้าให้สรุป ด้วยประโยคประโยคเดียวบรรทัดเดียว
ก็คือไม่ได้เป็นที่รักของแฟนบอล

แต่ตัดชีวิตนอกเหนือจากฟุตบอล
เขาก็ มีความ รัก
ความชื่นชอบในกีฬาแข่งม้า อืม จริงๆเขาอืม
ที่เริ่มดังแล้วเขาก็เริ่มเป็นเจ้าของคอกม้าแล้วนะ

แล้วก็นอกเหนือจากการเป็นเจ้าของฟาร์มม้าแล้วใช่ไหม
เขาก็เป็นนักวิเคราะห์ อ่า

นักเจิม ซึ่ง นักเจิม
การเจิมที่ฮาที่สุดก็น่าจะเป็นเรื่องของซูซูกิครับ

การเจิมอีกแล้วอันนี้เรียกการเจิมได้ไหม

เออ เฮ้ย คุณแม่งใจกล้าว่ะ เออ โอ้โหมัน

แล้วก็โดนเจอราร์ดต่อกลับมาอะไร เงี้ย อืม

เป็นผมผมเป็นเจอหลาดผมอมยิ้มเลยนะ ใช่

อันนี้ผม appreciate โอเว่นอย่างหนึ่งอะ เขาก็กล้ารับงานในวันนั้นเนาะ อืม
คือ เขาสามารถปฏิเสธได้นะว่า แบบ เออแบบเขาไม่อยากพูดคุยไอเนี้ยประเด็นเนี้ย อืมอืม อืม
แต่เขาก็เฮ้ยเขาก็แฟร์เขาก็เขาก็เหมือนเขาก็เอาจริงเขารู้อยู่แล้วเนาะ
เขาต้องรู้อยู่แล้วว่าเขาจะต้องโดนเจอหลาดสวนกลับเว้ย อืม

จริงเหรอ พี่ไม่งอคติว่ะคือแบบ
พี่อคติเปล่า อืม อาจจะเป็นคนแบบไม่ค่อยคิดมากไง เออเออเอาไป
แหมมีเอียนรัชอีกสักคน โอ้แก่แก่ไป
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าตอนเพราะจริงๆฟาวเลอร์เขาขึ้นมาไวมาก
คือเอรัสต้องบอกอย่างนี้ว่าเอรัสเป็นตัวสำรองอยู่นานมากกว่าจะเลิก

เหมือนเหมือนพี่ตุ๊กปิยพงศ์ในยุคหลังหลังอะ
ของทีมชาติไทยที่แบบเป็น พิซิโก้เลยเออ พระประธาน

เหมือนจะมีคาบเกี่ยวกันอยู่สักแป๊บหนึ่งนะ

ยังยังอยู่เพราะว่าจำ
เพราะว่าอิลลัสใส่เบอร์เก้า อยู่ให้
ลองไปดูจำไม่ได้จำไม่ได้ขนาดนั้น

เพราะว่าเราพูดไปมันจะดูไม่ค่อยไม่ค่อยมีประโยชน์
แนวแซวแซะมากไปไหน
มีอารมณ์ร่วม แต่เป็นอารมณ์ร่วมที่แบบโกรธเกลียดเกลียดชังเออ

ใช่เป็นแค่แบบรู้สึกหมั่นไส้
จริงเหรอแล้วใครเกลียดเกลียดใครมากสุด

แต่คำพูดคำจาของลาฮีมันมันเกินไปกว่า
เคมีเต็มที่คือวิจารณ์ตรงไปตรงมาว่า ทีมแพทย์ไม่ดี อืม

มันก็รู้สึกแบบอะไรวะ แล้วก็จะมีความหมั่นไส้มีความมีความรอสมนับหน้า
ถ้าพูดตรงมันจะรู้สึกนี่ไงเป็นไงมึงออกไปมึงก็อย่างนี้ไง

ซึ่งไม่รู้ไปสมน้ำหน้าอะไรเขาแต่ก็รู้สึกว่าเออสมน้ำหน้ามัน
มึงควรสมน้ำหน้าตัวเอง นะครับก็
นั่นแหละก็เป็นความรู้สึกเราว่ากับความรู้สึก

เออเออนะเรารู้สึกมาดูของผมแล้วกันผมรู้สึกเหม็นรู้สึกเหม็นขี้หน้าเฉย
โอ้โห อาจจะเห็นผมนั่งเงียบเลยเพราะเดี๋ยวพูด พูดหนึ่งคำก็จะด่าสองคำ
พอหาได้อยู่นะ เอาลองดูลองดูอาจจะเป็นเรื่องสนุกก็ได้ นะครับ
กับยี่สิบสองใกล้เคียงกันเป็นนักเตะที่ อยู่จุดสูงสุดของฟุตบอลในเวลาเดียวกันอยู่ทีมเดียวกัน

จริงเดาไปเสิร์ชดูพี่ว่าไม่ไม่ยาก ไม่ยากเกินไป ไม่ยาก
เป็นเรื่องเป็นอีกหนึ่งนักเตะคนหนึ่งที่ผมชอบมากมาก

โคตรเก่งอะ เออโคตรเก่งเลย เดี๋ยวลองฟังกันดูว่า เป็นใคร อืม นะ ลองมาลุ้น
ลองมาลุ้นฟังเราไม่ต้องลุ้นฟังไปดูปก
แต่ผมว่าเดาถูกแหละเอาจริงยี่สิบเอ็ดไม่ยาก อ่าไม่ยาก
เป็นเบอร์ที่แบบคนนี้ ผูกขาดไว้เหมือนกัน อ่า

เอาซีดานมาเล่าวะ เออซีดานก็ใส่เบอร์ยี่สิบเอ็ด

เฮ้ยเปลี่ยนเปลี่ยนสคริปต์ดีกว่า เฮ้ย
เปลี่ยนหน้าออกอากาศเลย เออ
หรือว่าเปลี่ยนซีดานดีวะ ไม่รู้

มาลุ้นเอา อืมตอนแรกอะ เออ นะฮะ

ฝากติดตามเหมือนเดิมทุกวันเสาร์บ่ายสองโมงนะ